ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีอุกอาจโหดเยี่ยมนะครับ
ที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงนะฮะคดีที่เมื่อเย็นยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
นายสารวุฒิศรีนุ่นอายุสี่สิบปีถูกยิงเสียชีวิตในรถคันนี้
ส่วนนางรัตนาคงหนูอายุสามสิบสองปีภรรยาเนี่ยถูกกระสุนปืนยิงเข้าไปแล้วก็บาดเจ็บนะฮะ
คือเลิกมาแล้วแล้วมาแต่งงานกับนายสารวุฒิแต่นายเกรียงไกรยังคงตามอยู่
ตามหาตามตื้อจะขอคืนดีวันเกิดเหตุตามไปเจอเขาอยู่ในรถด้วยกัน
ขี่จักรยานยนต์ดักหน้ารถแล้วก็ลงไปยิงเลย
คือตั้งใจยิงนายสารวุฒินี่แหละให้เสียชีวิตนางรัตนาก็ถูกยิงเฉียวเข้าไปจนบาดเจ็บ
เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะคืนวันเกิดเหตุเป็นแบบนี้นะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยนะยังไปก่อเหตุเพิ่มนะครับ
คือใช้ปืนที่ก่อเหตุยิงเขาเจ็บกับเสียชีวิตเนี่ย
อายุสี่สิบสามปีเจ้าของร้านซ่อมแอร์รถยนต์คันนี้ครับนะฮะ แล้วก็จอดจักรยานยนต์ของตัวเอง
ทิ้งไว้แล้วขับรถกระบะมิซูบิชิสีดำเมื่อสักครู่นี้ของนายปรีชาหนูนอง
เจ้าของร้านซ่อมแอร์รถยนต์ในพื้นที่ตะบนเขาเจียกอำเภอเมืองพัทลุงไปนะครับ
ซึ่งนายเกรียงไกรใช้ปืนข่มขู่แล้วก็เอารถไปนะครับนายปรีชาบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยเอาปืนมาขู่บอกว่าขอยืมรถหน่อยคือรู้จักแต่ไม่สนิท
เพราะว่าเป็นช่างซ่อมแอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ทิ้งจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาไว้
ผู้ต้องหาขับรถมุ่งหน้าไปตามถนนเอเชียขาขึ้นนะครับในรถมีโทรศัพท์มือถือ
ของนายปรีชาเจ้าของรถติดไปด้วยหนึ่งเครื่องอืมซึ่งทางนางรัตนาผู้บาดเจ็บเนี่ยนะ
บอกว่านายเกรียงไกรเนี่ยโทรศัพท์มาหา ใช้โทรศัพท์ในรถกระบะนี่แหละ
ของเจ้าของรถกระบะโทรไปขู่นางรัตนาขู่ว่าจะยิงทิ้งให้หมดเลย
ทั้งครอบครัวเลย ถูกอดีตพ่อตาอดีตแม่ยายหมดเลย
แต่ว่า ที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับคนร้ายนะฮะที่ขับรถ มุ่งหน้าไปทางจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับ
แล้วโทรมาขู่เนี่ยล่าสุดมีรายงานว่าถูกจับได้แล้วนะครับ
นี่ฮะพร้อมกับปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุนี่นะ
เดี๋ยวคงจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมกันแล้วก็คงจะแถลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง
เป็นว่าตอนนี้จับได้แล้วค่ะก่อเหตุไม่สิ้นสุดนี่ฮะนะคะ